อีกหนึ่งเรื่องที่ชนบุรีนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่ลูกจ้างมาเรียกร้อง
ขอความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา
แล้วก็วานไปถึงนายจ้างหรือว่าคนที่ทำอาชีพเกี่ยวข้องกับพวกโรงงานอุตสาหกรรมต่าง
ว่ามันมีมาตรการอะไรดูแลเขาบ้าง
เรื่องของเรื่องมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นค่ะ
มีคนงานเนี่ยเขาบังคับเครนใช่ไหมเวลายกของยกของ
แล้วปรากฏว่ามันไม่ทันระวังเนี่ยเห็นไหมคะ
ร่วงลงมาแล้วคือเครนเนี่ยดันไปชนเข้ากับรถยกที่มีคนงานอยู่ข้างบนสองคน
คนเสื้อส้มที่ร่วงลงมาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ
แต่จะมีอีกคนนึงที่ร่วงลงมาแล้วก็หลุดเฟรมไปอะค่ะคนนั้นเสียชีวิตเลย

เนี่ยคนนี้บาดเจ็บที่เราวงสีเขียวอะแต่มีอีกคนนึงที่มันหลุดเฟรมไปคนนั้นเสียชีวิตเลยนะคะ
แล้วทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะ
นายจ้างเอากระเช้าไปเยี่ยมจบ

ครอบครัวผู้เสียชีวิตเองก็บอกว่าเขาไม่ได้รับการช่วยเหลือดูแลเยียวยา
ไม่มีการเหลียวแลจากนายจ้างเลย
แล้วครอบครัวคนตายก็คือหาเช้ากินค่ำ

ก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปสู้ถ้าฟ้องคดี
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาหาเลี้ยงชีพอีกเหมือนกัน
เอาดูกันหน่อยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวที่ถูกแชร์ในเพจดัง
เป็นคลิปอุบัติเหตุในโรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะซิตี้
ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะ
ความสูงที่คนงานทั้งสองคนตกลงมาเนี่ยเก้าถึงสิบ

พอจะช่วยเหลือพนักงานที่ประสบอุบัติเหตุ

โดยเฉพาะครอบครัวของผู้ตาย

ไม่มีเงินไม่กล้าต่อสู้ดำเนินคดีด้วย

และที่ผ่านมาเขาเล่าให้ฟังแบบนี้

เคยเสียชีวิตขณะปฏิบัติงานมาหลายรายแล้ว

เรื่องนี้นะคะเรามีโอกาสได้คุยกับคนที่รอดชีวิต

เขาบอกเขายังโชคดีที่ไม่ตาย

ก็นำกระเช้าเยี่ยมมามอบให้ครั้งเดียว
ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาก็ใช้สิทธิ์ประกันสังคม
และประกันอุบัติเหตุกลุ่มของบริษัท
แต่ว่าสิทธิ์นี้มันก็ไม่ได้ครอบคลุมถึงการตรวจ

แล้วเขาก็ไม่ได้รับเงินชดเชยจากการบาดเจ็บและต้องหยุดงานด้วย
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมสำหรับเขาเลย
เขาก็เลยอยากจะมาร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ
ตอนที่รถที่เคนชนตึงเลย คือตายแน่ๆก็อยากให้เป็นเหมือนที่โรงงานเป็นงั้นคือนายจ้างเขาดูแลลูกจ้างครับเรื่องการค่าใช้จ่ายตรงนี้นั่นก็ส่วนใหญ่จะเป็นผม
โทรไปถามว่า ใช้ติดตรงนี้ได้ไหมใช้อะไรได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ อืมทุกวันนี้เรายังทำงานได้ไหม ทำไม่มันออกแรงไม่ได้นะครับ
ถึงถึงไปก็ทำอะไรได้ไม่มาก
เพราะว่ามันออกแรงมากไม่ได้ออกแรงมากมันปวด
ปวดทรวงอกแล้วก็ ชายโครงขวาครับ
ส่วนพนักงานที่เป็นเพื่อนผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิต
ที่เป็นคนเอาเรื่องนี้มาโพสต์จนเพจแชร์กันไปเนี่ยนะคะ
ที่บอกว่าโรงงานนี้เกิดอุบัติเหตุหลายครั้งแล้ว
พนักงานไม่เคยได้รับการเหลวแลดูแลเลย
มันควรจะมีมาตรการหรือหนทางในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้
มากกว่าจะมาโทษไหมว่ามันเป็นความผิดของคนบังคับเครน

ฝากถึงนายจ้างว่าอยากให้คำนึงถึงหลักมนุษยธรรมกับพนักงานให้มากกว่านี้อีกหน่อยได้ไหม